อีกประเด็นนึงนะคะเรื่องของร้านสะดวกซื้อ

เป็นร้านสะดวกซื้อกลางเมืองสกลนคร
คนร้ายเนี่ยควงขวานเลยบุกเดี่ยวเข้าไปแล้วก็ไปปล้น
ใช้เวลาประมาณสี่สิบห้าวินาทีก็ได้เงินไป ห้าพัน กว่าบาท
ก่อนที่จะขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีนะคะ

ก็สามารถที่จะจับภาพคนร้ายเอาไว้ได้นะคะ
นี่เลยเดี๋ยวเราไปดูเหตุการณ์กันหน่อยว่าเกิดขึ้นในช่วงเวลาไหนนะคะ
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดภายในร้าน๗๑๑สาขา
กกส้มโฮงถนนรัฐบำรุงตำบลธาตุเชิงชุมอำเภอเมืองสกลนครค่ะ
ก็นี่แหละค่ะจับภาพคนร้ายเป็นชาย
เขาสวมหมวกกันน็อกปิดบังใบหน้าและเดินเข้ามาในร้าน
ช่วงเช้ามืดที่ผ่านมานะคะ
จากนั้นใช้ขวานที่เขาถือติดตัวมาข่มขู่บังคับพนักงาน
บอกให้นำเงินจากเครื่องมาใส่ในถุงผ้าแบบนี้นี่เลย
จากนั้นขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
คือใช้เวลาก่อเหตุรวมแล้วประมาณ สี่สิบห้า วินาทีเท่านั้นเองค่ะ
หลังเกิดเหตุพนักงานของร้านโทรศัพท์แจ้งตำรวจให้เข้ามาตรวจสอบ
และให้การเบื้องต้นว่าคนร้ายฉวยโอกาสก่อเหตุ
ขณะเป็นช่วงปลอดคนเพราะว่าเป็นเวลาช่วงเช้ามืดเองไงคะ
คนร้ายได้เงินสดไปจำนวน ห้าพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ
จากการตรวจสอบภาพที่บันทึกไว้ได้จากกล้องวงจรปิดที่อยู่ภายในร้าน
แสดงให้เห็นถึงพฤติการคนร้ายขณะลงมือก่อเหตุ
ดูลักษณะแล้วเนี่ยคนร้ายเป็นชายผิวดำแดง
รูปร่างสูงกว่าร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรสวมหมวกกันน็อกสีดำ
เสื้อแจ็คเก็ตแขนยาวสีดำกางเกงขาสั้น
แล้วก็ถือขวานรวมทั้งถุงผ้าขนาดเล็กเข้ามาค่ะ
ตอนนั้นที่เกิดเหตุที่เคาน์เตอร์เก็บเงิน
มีพนักงานหญิงอยู่แค่หนึ่งคน
เป็นจังหวะเดียวกับที่มีลูกค้าผู้ชายคนหนึ่งเดินมาที่เคาน์เตอร์จะจ่ายเงิน
ปรากฏว่าพอคนร้ายทำท่าเงื้อขวานในมือขึ้นขู่
พนักงานหญิงและลูกค้าตกใจวิ่งหนีกันไปคนละทางนะคะ
คนร้ายเนี่ยเขาบอกว่ายังตามไปขู่ลูกค้า
ก่อนจะย้อนกลับมาที่เคาน์เตอร์และใช้ขวานขู่บังคับพนักงาน

ก็ใช้เวลาเพียงแค่ครู่เดียวแป๊บเดียวเสร็จเลยเขาก็วิ่งหนีไปนะคะ
ล่าสุดตำรวจกำลังเร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คนร้ายหลบหนีค่ะ
แล้วก็ออกสืบสวนหาข่าวอย่างเร่งด่วน
จะติดตามคนร้ายรายนี้มาดำเนินคดี
เพราะว่าพฤติการของคนร้ายถือว่าอุกอาจไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายเลยนะคะ
ก็ยังดีที่ไม่มีใครบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้ค่ะ